นครพนมเพราะว่าจะพาไปทานอาหารเวียดนามอย่างนี้
พิซซ่ายวนที่ร้านดวงทอง
ต้องบอกว่าร้านดาวทองขออภัย
ร้านดาวทองร้านนี้เป็นร้านโด่งดังของจังหวัดนครพนม
แล้วนครพนมเนี่ยนะชื่อแบบ
ชื่อดังมากก็คืออาหารเวียดนามของเขา โอ้ยต้องแหนมเนือง
ร้านดาวทองขายอาหารเวียดนามนอกจากแหนมเนืองแล้วเนี่ย

เป็นของขึ้นชื่อของร้านนี้ถ้าไปแล้วอยากจะให้สั่งเพิ่มด้วย
ในพื้นที่นอกพื้นที่ชื่นชอบในเรื่องรสชาติของอาหารที่นี่มากนะ

เด็ดที่สุดที่บอกไปที่ต้องสั่งก็คือพิซซ่ายวน
เป็นสูตรต้นตำรับจากเวียดนามเขาใช้แป้งเวียดนามมาอบให้กรอบแล้วก็ขึ้นฟู
แล้วก็มาโรยหน้าด้วยหมูบดปรุงรส
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการวางหมูยอชิ้นลงไป
จากนั้นก็ตัดแบ่งหั่นให้เป็นชิ้นเหมือนชิ้นพิซซ่าค่ะคุณค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มเวียดนามสูตรเด็ด
บอกเลยมันฟินมากนี่เห็นไหมเริ่มตัดแล้ว
กินคู่กันนะฟินมากแล้วอาหารเวียดนามต้องทานคู่กับอะไรคุณชนะ
ผักสดครับแล้วถ้าเป็นผักสดแถวฝั่งนั้นอะ
แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เขาขายในราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วอย่างที่บอกว่ามีอีกหลากหลายเมนูทั้งแหนมเนืองแหนมเนืองก็มีชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบไปจนถึง ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็กะยอกะยอก็คือปอเปี๊ยะยัดไส้หมูปรุงรสเวียดนามชุดละแปดสิบแล้วก็กุ้ง กระเบื้องสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะคะเ ป็นเนื้อแป้งบางๆแล้วก็มีกุ้งเด้งๆชุดละเออ เฮ้ยไม่แพง อ๋อเออ

ร้านอาหารดาวทองที่จังหวัดนครพนมแล้วบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าว รับส่วนลดไปเลยทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะจ๊ะ
พาครอบครัวพาคุณแม่ไปทานพาคุณพ่อไปด้วย
บอกเลยว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะคะทางร้านเขาให้ส่วนลดไปเลย
มากถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ